มันต้องแก้ให้หมดไปหรืออย่างน้อยก็ต้องลดให้ได้น้อยที่สุดจริงนะครับ
เพราะว่าทุกข่าวทุกวันที่เราเจอเนี่ยมันเกิดมาจากยาเสพติดทั้งนั้น
นี่เป็นอีกหนึ่งข่าวที่เป็นเรื่องเศร้าจริง
สามีติดยาบ้าแล้วชอบทำร้ายร่างกายภรรยา
วันเกิดเหตุบังคับภรรยามานั่งกลางห้องบอกอย่าลุกไปไหนนะ
ถือมีดทำครัวขู่ไว้ตบตีต่อยหาว่าภรรยามีชู้
สุดท้ายตัวเองเสียจังหวะสะดุดสายไฟในห้องล้ม
แย่งมีดมาได้แทงแบบไม่ลืมหูลืมตาตายเลยนะคะ
แล้วภรรยาเองคือยังอยู่ในอาการช็อกอะ
เพราะตัวเขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจว่าอยากจะฆ่าสามีหรอก
แต่ว่ามันจวนตัวเพราะว่าสามีสะดุดสายไฟไฟดับ
แต่สามียังพุ่งเข้ามาหาเธอก็เลยแทงแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยแล้วเนี่ยค่ะ
แผลเนี่ยนะแทงเข้าไปเนี่ยมีที่หน้าแผลหนึ่งที่อกแผลหนึ่งแขนซ้ายอีกสองแผลค่ะ
คือหลับหูหลับตาแทงจริงเพราะว่ามองอะไรไม่เห็นแล้วคือลึกมาก
มีดเนี่ยไม่ใช่มีดปอกผลไม้นะคะ มีดทำครัวสิบเอ็ดนิ้วอะค่ะนี่ค่ะ เล่มนี้เลยอืม
ผู้ตายชื่อว่านายมงคลรุ่งศรีอายุห้าสิบสี่ปีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอนครชัยศรีที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
สภาพห้องเนี่ยเลือดกระเซ็นไปทั่วห้องเลยนะคะ หลักฐานมีมีดทำครัวตกอยู่สิบเอ็ดนิ้ว
แล้วผู้ก่อเหตุก็คือภรรยาค่ะนางสาวเบนจพรก็นั่งอยู่ข้างเตียง
เสื้อนี่เลอะเลือดไปหมดเลยนั่งตกใจตัวสั่น ร่างกายเธอเนี่ยมีแต่รอยฟกช้ำคุณดู
นี่ขนาดใส่แมสปิดหน้ายังเห็นเลยว่าตาบวมตาปูดเห็นไหมคะ
ช้ำหน้าบวมแล้วก็รอยช้ำเต็มตัวไปหมดเลย
นี่ตานี่ไม่ได้นอนน้อยนะคะนี่คือโดนทำร้ายจนตาปูดบวมอะค่ะ

นางสาวเบนจพรเล่าบอกว่าเธอกับสามีเนี่ยทำงานเป็นพ่อบ้านแม่บ้านคอยทำความสะอาดคอนโดแห่งหนึ่ง
ซึ่งปกติเวลาไปทำงานรถตู้ก็จะมารับแล้วก็มาส่งทุกวัน
เมื่อวานนี้ตอนทุ่มหนึ่งค่ะกลับมาจากที่ทำงาน
อยู่สามีก็อยู่ในอาการเครียดเรียกเธอให้ไปนั่งที่พื้นกลางห้องบอกอย่าลุกไปไหนนะ
แล้วก็ด่าเธอเลยเรื่องชู้สาวถามซ้ำไปซ้ำมาเหมือนคนย้ำคิดย้ำทำอะ
มีคนอื่นใช่ไหมมีคนอื่นใช่ไหมอยู่แบบเนี้ยเธอก็ตอบกลับไปว่าไม่มี
แต่สามีไม่เชื่อค่ะเธอบอกเธองงมากว่าทำไมไม่เชื่อ
งงเหมือนกันว่าทำไมหึงเพราะทำงานก็ไปทำด้วยกัน
อยู่บ้านก็อยู่ด้วยกันตัวแทบจะติดกันยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว
เธอก็เลยถามกลับไปว่าทำกับเธอแบบนี้ทำไมเท่านั้นแหละ
ตบเข้าไปต่อยเข้าไปจิกหัวอีกขู่ให้เงียบด้วย
สองคนนี้มีลูกคนนึงนะคะเป็นลูกชายลูกก็รู้เหมือนกันว่าแม่โดนทำร้าย
แต่ว่าตอนจังหวะที่ทะเลาะกันอยู่ในห้องเนี่ยลูกก็ไม่ได้เข้ามาดูไม่ได้เห็นอะไร
จนกระทั่งคืนนั้นทั้งคืนเธอบอกเมื่อคืนเนี่ยสามีเนี่ยถือมีดขู่ไว้แล้วก็โดนทำร้ายทั้งคืน ครับ
ทีนี้ในห้องมันมีสายไฟระยงระยางแบบที่เราทำภาพให้เห็นเมื่อกี้นี้ค่ะ
คือสามีเนี่ยชอบต่อปลั๊กเสียบไฟดวงเล็กแล้วเปิดแค่ดวงเดียวสายมันก็เลยระโยงระยางไปทั่วพื้นห้อง
จังหวะยื้อยุดฉุดกระชากสามีสะดุดสายไฟล้มทำมีดลน
เธอก็เลยไปคว้าแย่งมีดมาสามียังพุ่งเข้ามาจะทำร้ายเธออีก
เธอก็เลยฟันแบบหลับหูหลับตาฟันป้องกันตัวจนกระทั่งได้ยินเสียงสามีร้องโอ๊ยโอ๊ยเจ็บนี่แหละ

หลังจากนั้นพอเปิดไฟปุ๊บเป็นจังหวะที่ลูกชายคงได้ยินเสียงแบบโครมครามโครมคราม
เข้ามาในห้องสภาพที่เห็นคือพ่อนอนจมกองเลือดแม่ยืนถือมีด
เธอเองก็ตกใจหันไปบอกลูกบอกลูกแม่ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็บอกให้ลูกเนี่ยรีบโทรเรียกรถพยาบาล

แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะ

แต่เธอป้องกันตัวจริงไม่ได้คิดเป็นอื่นเลย

อยู่กินกันมาตั้งสามสิบปี

มโนไม่คิดเองเออเองขนาดนี้

มันเลิกไม่ได้ค่ะ อืม ก็ก็เขาตีก่อนใช่ไหมแบบว่าตบเราอะจนแบบ ตีห้าครึ่งเขาบอกว่ามึงก็ไม่ต้องอยู่กันไม่ต้องอยู่แล้ว
กันอะแล้วมันบังเอิญมันมีสายไฟตรงหัวเตียงอะสายไฟที่เขาโยงระยงระเยงไว้เขาแบบสะดุดแล้วก็หงายท้องแล้วมีดมันหล่น

เราก็เราก็แย่งมีดมาได้

ลูกชายของผู้เสียชีวิตแล้วก็คนก่อเหตุเนี่ยลูกชายอายุยี่สิบสองปีนะคะตำรวจก็ต้องเชิญตัวมาสอบปากคำด้วย
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขานอนอยู่ในห้องกับแฟนเขา
ด้วยความที่หลับสนิทก็เลยไม่ได้ยินว่าพ่อแม่ทะเลาะอะไรกัน
เช้ามืดนี่แหละได้ยินเสียงแม่ร้องไห้แล้วก็ร้องเรียก
เขาก็เลยเปิดประตูเข้าไปสภาพคือแม่นั่งร้องไห้อยู่ในอาการตกใจเลย
แล้วแม่ก็เอาแต่พูดว่าไม่ไม่ไม่แม่ไม่ได้ตั้งใจวนอยู่แบบนี้ค่ะ
เขาก็เลยไปขอมีดจากแม่แล้วก็ดึงให้แม่ออกมา
แต่ว่าแม่ไม่ยอมออกมาร้องไห้แล้วก็กอดร่างพ่อไว้
ลูกชายบอกว่าผมเชื่อว่าแม่ไม่ได้ตั้งใจ
แต่ส่วนตัวก็ยอมรับแหละว่าพ่อกับแม่ทะเลาะกันบ่อยจริง
แต่มันไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่รุนแรงแบบนี้
ถามว่าไอ้ปมเหตุหึงหวงมันเกิดมาจากอะไร
อาจจะเป็นเพราะเรื่องการคุยไลน์
คือแม่คุยไลน์กับผู้ชายที่ชื่อป๋องที่เป็นหัวหน้างานที่แม่ทำงานอยู่ด้วย
แต่ว่าลูกชายบอกไม่รู้นะพ่ออาจจะแบบคิดเองมโนเอง
แล้วก็หึงไปเองก็ได้เพราะว่าก็เขาเองก็ไม่ได้เห็น
เหมือนกับว่าแชทไลน์ที่คุยเนี่ยคุยอะไรกัน ครับ

แต่ว่ามันส่วนมากพ่อผมก็แค่เสียงดัง
เสียงดังกันแค่นั้นเองแต่มันไม่ได้มีอะไรขนาดนี้
ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนี้ไง
ทำงานนะพี่เขาไปทำงานครับ
งานกับบ้านฝั่งตรงข้ามกับผม
ไปทำงานที่เดียวกันไปด้วยกัน
ผมก็ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นแบบว่าส่งส่งร่าง

พอผมเห็นอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ลงพื้นที่ไปบ้านหลังเกิดเหตุด้วยนะคะ

จนกระทั่งได้ยินเสียงพ่อแม่ทะเลาะกัน
มากแล้วก็เป็นเสียงเรียกให้ลูกชายเข้าไปช่วยค่ะ

ผู้ก่อเหตุก็คือผู้หญิงภรรยาเนี่ย

ไม่เคยเถียงสามีด้วยซ้ำทั้งที่โดนทำร้ายอะ
มันคงสุดทนจริงแล้วมั้งมันเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ซึ่งทุกคนก็เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องตั้งใจค่ะ
พูดถึงทั้งผัวทั้งเมียแหละนะแต่ส่วนเรื่องส่วนตัวเราไม่รู้ภายนอกไม่รู้ ถามว่าเขาก็ไม่เคยขี้เหล้าเมายาทะเลาะเบาะแว้งกับใครมันช็อกไงคนทำมันช็อกมันไม่ได้ตั้งใจแล้วมันช็อก โอ้เขาดีมากเลยเมียเขาดีมากเลยเขาอดทนนะ เหลือเหลืออดในที่นี้คือหมายถึงว่าถูกสามีว่าเหรอ ด่าดุด่า ใช่ค่ะ ดุด่าด่าก็ด่าหยาบหยาบนะ สำหรับคดีความนะคะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ก็เข้าไปเก็บหลักฐานที่ห้องที่เกิดเหตุแล้ว
มีคราบเลือดมีเก้าอี้ที่มีรอยแตกมีสายไฟในห้อง
แล้วก็อย่างที่ได้ได้รับ
รายงานไปจากตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยเห็นไหมคะสายไฟที่เขาต่อต่อไว้เนี่ย
ยังคงยืนยันนะคะว่าเธอถูกขังอยู่ในห้อง
หลังจากที่เดินทางกลับมาจากทำงานกับหัวหน้างาน
ภรรยาของหัวหน้างานแล้วก็น้องสะพ้าย
ถึงบ้านสามีก็บังคับให้อยู่แต่ในห้องตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงตีห้า
ถือมีดทำครัวขู่ตลอดเวลาเธอเล่าว่าเธอถูกสามี
เอาเก้าอี้สีชมพูที่มีรอยแตกอะครับเห็นไหมอันนั้นอะอันนั้นอะ
ที่พิสูจน์หลักฐานกำลังอยู่นั่งอยู่ข้างหน้าเลยนั่นนะคะ
คว่างใส่เธอ จนเธอบาดเจ็บสามีก็คว้ามีดจะแทงเธอ
แต่จังหวะนั้นเนี่ยดันสะดุดสายไฟล้มแล้วไฟดับก่อน
เธอเลยคว้ามีดแล้วแทงสวนกลับเพื่อป้องกันตัวค่ะ
เบื้องต้นตำรวจสพนครชัยศรีแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะคะแล้วก็ปล่อยตัวไป
เพราะว่าไม่ได้มีพฤติการหลบหนีค่ะส่วนร่างนายมงคลเนี่ย
ถูกส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแล้ว แล้วก็จะให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ ครับ